จากราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ดิ่งลงอย่างหนักรวมทั้งการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ทำให้นักลงทุนมีความกังวล
จนทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกเมื่อวานนี้ดิ่งลงอย่างหนักค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่าตลาดหุ้นทั่วโลกร่วงหนักลงอีกรอบค่ะ
ซึ่งก็เป็นผลมาจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของราคาน้ำมันที่ขณะนี้
ลดลงต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ต่ำสุดในรอบเกือบ สิบสาม ปีนะคะ
ตลาดหุ้นยุโรปเมื่อวานนี้ค่ะปิดตลาดในระดับต่ำสุดในรอบ สิบห้า เดือน
นับตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะขออภัยนะคะปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่ดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดศูนย์แปด จุด ลดลง สองร้อยสี่สิบเก้า จุด หรือว่าร้อยละ
ออกมาเปิดเผยถึงราคาน้ำมันที่ลดลงเป็นสัญญาณลบมากกว่าสัญญาณบวก
เพราะว่าแม้ราคาน้ำมันจะต่ำลง แต่ว่าความต้องการใช้น้ำมันตอนนี้ก็ยังไม่เพิ่มขึ้นนะคะ จนทำให้รา
ลดลงตามไปด้วยค่ะประกอบกับภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจบางแห่ง
ยังคงมุ่งลดรายจ่ายและหนี้สิน
ขณะที่การขยายตัวของเศรษฐกิจที่ล่าช้าก็เป็นปัจจัยหนึ่ง
ที่ทำให้นักลงทุนกังวลเช่นกัน
โดยระบุว่าเศรษฐกิจโลกจะเติบโตที่เพียงร้อยละ สามจุดสี่ ในปีนี้
และร้อยละ สามจุดหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ลดลงนะคะร้อยละ ศูนย์จุดสอง จากตัวเลขคาดการณ์เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ